กล้องวงจรปิดของร้านค้าส่งไก่สดในตัวเมืองนครศรีธรรมราชจับภาพนี้เอาไว้ได้เลยค่ะเมื่อวันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมาสองสามีภรรยาที่เข้าไปในในใน
พื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเป็นอดีตนายจ้างบุกเข้าไปค่ะตรงโซนที่เป็นตู้แช่เก็บไก่สดนะคะ
พนักงานเขากำลังทำงานกันอยู่พยายามจะไปเอาผู้หญิงคนหนึ่งออกมานะคะ
ก็คืออดีตลูกจ้างของเขาเพื่อนเพื่อนก็พยายามขัดขวางแต่สุดท้ายเนี่ยถูกผู้ชายนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในในจ้างเนี่ยก็กระชากออกไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายตรงหน้าร้านต่อหน้าเพื่อนร่วมงานเขาเลยค่ะ
ลักษณะสามรุมหนึ่งนะคะจนอดีตลูกจ้างเนี่ยได้รับบาดเจ็บ เธอก็บอกว่าเธอกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าสองสามีภรรยาอดีตนายจ้างเนี่ยเป็นคนมีฐานะแล้วไปแจ้งเธอก็เลยไปแจ้งความร้องกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอดีตลูกจ้างคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเขาทำงานกับสองสามีภรรยาในจ้างเนี่ยมาสามปีทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
พอจบปวสเธอก็ลาออกเพื่อที่จะไปสมัครงานที่ตรงกับที่เขาเรียนจบมาแต่ว่า อดีตนายจ้างเนี่ยไม่พอใจ
ระหว่างรองานใหม่เธอกับน้องสาวก็ไปทำงานกับแม่ที่ร้านเนี่ยค่ะร้านค้าส่งไก่นี่แหละเ พราะว่าเขาขาดคนงานพอดีก็ไปทำงานกับแม่ปรากฏว่าอดีตนายจ้างซึ่ง ที่ทำงานอยู่ติดติดกัน ครับ อา
พอรู้เนี่ยค่ะ ก็ มาคุกคามกล่าวหาว่าร้ายแล้วก็บุกเข้ามาทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
ความคิดหนูอะค่ะเหมือนกับว่าเขาก็ไม่พอใจเพราะเขาก็เคยขู่หนูแต่คือแบบเขาโทรมาว่าเออเขาคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะออกจากร้านเขาอะไรแบบนี้แต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะไร
พออยู่ดีเขาก็มาว่าว่าหนูไปพูดว่าเขาอะไรแบบนั้นหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรพอวันนี้อะค่ะที่เขาลากหนูมาแล้วก็เขาก็มาทำร้ายหนูอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาเป็นอดีตนายจ้างเก่าแล้วเหมือนจะไม่พอใจที่เราออกจากการทำงานกับเขามาแบบนี้ถูกไหมครับ
อืมแล้วตอนนี้ไปไปแจ้งความอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ไปแจ้งความอยู่ค่ะเขารอสืบสวนสอบสวนนะคะว่า หาพยานอะไรแบบนี้ค่ะจะเรียกพยานไปสอบปากคำทีละคนเลย
นี่ก็คือในมุมของอดีตลูกจ้างที่เป็นคนที่ถูกทำร้ายในคลิปนะคะ ส่วนวันนี้พนักงานสอบสวนก็นัดสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้มีการนัดคู่กรณีอดีตในจ้างมาพูดคุยไกล่เกลี่ยแต่ว่าเขาบอกตกลงกันไม่ได้ ครับ
อดีตในจ้างบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้แค่ห้าร้อยบาทถ้าไม่เอาก็ไปขึ้นศาล
ผู้เสียหายเขาก็ไม่ยอมเขายืนยันบอกว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ก็เรื่องนี้เดี๋ยวรอฟังจากตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะสอบปากคำสองฝ่ายแล้ว
มีความคืบหน้าและมีความชัดเจนยังไงบ้างค่ะ อะเดี๋ยวช่วงหน้าไป